ตอนนี้ใครบ้างที่ล้นลุ้นผลตรวจโควิดว่า จะติดหรือไม่ติดนะคะคุณ ผู้ชม ค่ะ ใช่
ล่าสุดค่ะต้องไปเกี่ยวข้องหรือว่าใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด
แล้วก็ทันทีที่ทราบข่าวนะก็ได้แยกตัวกักตัวเองแล้ว
ในวันนี้ค่ะไปเดินเดินทางไปตรวจแล้วด้วย
เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเรารออัปเดตผลอีกทีละกัน

ตอนนี้รักษาตัวเข้าสู่วันที่ห้าแล้วค่ะ
ภรรยาสาวคุณนานาไรบีนาค่ะก็ได้ออกมาอัปเดตนะว่าดีขึ้นแล้ว
คุณหมอก่อนหน้านั้นได้แจ้งว่าเชื้อได้เดินทางไปถึงปอดแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ค่ะได้รับยารักษาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่เวย์ไทเทเนียม
และล่าสุดค่ะภรรยาและลูกของพี่เวย์นั่นแหละคุณนานานะคะ
ก็ได้ส่งกำลังใจให้ไปด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอ

เนื้อหาในมิวสิกวิดีโอค่ะค่อนข้างกินใจ
เป็นภาพความทรงจำของครอบครัวค่ะ
โดยพี่นานานะคะเขียนแคปชั่นว่า
เอาจริงฟังเพลงนี้แล้วอินสุดก็ตอนนี้แหละว่า

ก็มีคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับ
มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะเลยค่ะ
ไม่ว่าจะห่างแค่ไหนไม่รู้ต้องเดินกี่ไมล์หรือว่าจะเป็นกิโล
แหละคุณผู้ชมค่ะหัวอกคนเป็นพ่อคนเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ
อีกคนนึงหัวอกคนเป็นพ่อเหมือนกันพี่เพชรจ้านั่นเอง
ตอนนี้ค่ะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเข้าสู่วันที่ห้าแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อาการเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอแนะนำให้นอนพักเยอะๆไม่ต้องออกกำลังกายใดๆทั้งนั้น
แล้วก็จะได้กลับบ้านไวค่ะหวังว่าอีกประมาณสิบวันจะได้กลับบ้านนะพี่เพชรจ้านะ
พี่เพชรจ้าค่ะก็เลยโพสต์คลิปของลูกชายน้องไทก้าแล้วบ่นว่าคิดถึงตลอดเวลาคุณผู้ชมค่ะ
เหมือนเมื่อกี้เห็นคลิปคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะก็ได้โพสต์เป็นเพลงคิดถึงของซีรีส์ฟูเอาไว้ด้วย
ค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะก่อนที่เราสองคนจะเข้ารายการนะคะให้ดูโพสต์นี้ค่ะ
นางเอกสาวนะคะหยาดทิพย์ราชปานค่ะโพสต์เลยนะคะว่าเธอติดเชื้อโควิด
คุณผู้ชมข่าวนี้ค่อนข้างตกใจนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะคะเธอตั้งคันอยู่

ใช่แล้วเธอจะจัดงานแต่งนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบ เมษายนค่ะ
ชี้แจงเลยนะคะว่าเธอจำเป็นต้องเลื่อนงานออกไปนะคะ
พร้อมกับชี้แจงด้วยนะคะว่าตอนนี้ตั้งคันทั้งหมดนะคะก็ สิบหก สัปดาห์หรือว่า สี่ เดือนนั่นเองค่ะ
ส่วนตัวเธอเนี่ยค่อนข้างกังวลนะคะเพราะว่าเธอมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอดค่ะ
ตอนนี้ก็มีอาการนะคะก็คือมีไข้ปวดหัวไอแล้วก็เจ็บคอค่ะ
ซึ่งในโพสต์ของเธอได้ชี้แจงไทม์ไลน์ด้วยนะคะว่าเธอเขียนไว้นะคะว่า
คาดว่าน่าจะติดมาจากพี่เมฆนะคะซึ่งเป็นว่าที่สามีเธอนี่แหละคุณผู้ชมนะคะ
ได้โพสต์ไปก็แจ้งให้ทราบนะคะว่าเลื่อนออกไปก่อนแล้วก็ส่งกำลังใจให้เธอ
หยาดทิพย์เนี่ยตรวจสองรอบนะรอบแรกเนี่ยผลเป็นลบแล้วพอรอบสองเนี่ยผลเป็นบวก
อันนี้ก็ต้องเฝ้าด้วยละกันรอบแรกอาจจะไม่เจอตรวจ สักสองรอบดีกว่านะคะเพื่อความสบายใจ ใช่อืมใช่อะ